ไฟลุกท่วมเหมือนกันคือแท็กซี่เขาไม่ชินเส้นทาง
โชเฟอร์เขาขับไปเสียหลักตกถนนแล้วพอหลังจากตกถนน
โอ้โหไปชนตรงต่อหม้อด้วยค่ะคนขับดับคาพวงมาลัยเลยค่ะ

หลบเลยนะอย่ารถมอเตอร์ไซค์จอดหลังนะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิภาพอะ
ไฟลุกท่วมรถแท็กซี่และที่เบลอนั้นคือคนขับติดอยู่ในซากรถ
อยู่คาพวงมาลัยเลยนะคะเห็นแบบนี้นี่รถอะเสียหลักตกลงไปตรง
เสาต่อหม้อสร้างสะพานนี่แหละแล้วไฟก็ลุกจุดไหนล่ะ
อยู่ริมถนนรัตนโกศิลปสมโพธิสองร้อยปีค่ะ
ที่บางบ่อสมุทรปราการเกิดเหตุขึ้นตอนกลางคืนนะคะ
แล้วตำรวจที่สพบังบ่อก็เลยต้องประสานดับเพลิง
ประสานกู้ภัยลงพื้นที่ฉีดน้ำอยู่แบบนี้ยี่สิบนาทีค่ะ
ไฟถึงจะดับลงแล้วไปตรวจสอบเนี่ย
ที่รถแท็กซี่เจอร่างคนขับที่เสียชีวิตคาพวงมาลัยยังระบุไม่ได้ว่าคือใคร
เพราะว่าร่างโดนเผาจากไฟไหม้เกรียมเลยนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าถนนเส้นนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่
คือกำลังขยายเป็นสี่เลนสร้างสะพานเชื่อม
คนงานเขาก็ทำงานกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนี่แหละค่ะ
มันมืดมันไม่มีไฟมันไม่มีสัญญาณมันไม่มีป้าย
ไม่มีอะไรที่จะแจ้งเตือนเลยนะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้ก็ต้องไปสำรวจหน่อยดูซิ
ว่าสภาพจริงมันเป็นยังไงแล้วมันมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วยิ่งไม่มีป้ายเตือนในจุดก่อสร้างแบบนี้อันตรายหรือเปล่านะฮะ
สำคัญมากนะคือตอนที่เราลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอว่าก่อนที่จะถึงสะพานที่ใช้ข้ามจุดก่อสร้างตรงนี้
ประมาณสักร้อยเมตรเห็นไหมถนนมันเป็นถนนลาดยาง
ตั้งบังคับให้รถขับสวนทางกันบนสะพานนี้
จุดตรงนี้นะ มันบีบแล้วนะเนี่ยเป็นเลนบีบนะฮะ
คุณบุ๊คคุณขวัญช่วยดิฉันมองหน่อยมีป้ายไหมมีไฟอะไรที่มาตั้งอยู่ไหม
ว่าข้างหน้าเป็นทางก่อสร้างเขตก่อสร้างเห็นไหมคะ
ไม่มีนะ คือเราก็ไม่เห็นอันนี้อันนี้ อันนี้อันหนึ่ง
มีไฟกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเป็นเสาเรืองแสงสะท้อนแสงเนี่ยนะคะ
แล้วเราก็ถามชาวบ้านคนที่เขาใช้เส้นนี้ประจำ
บอกว่าจุดนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนนะนี่ผ่านประจำเลย
กลางวันก็ผ่านกลางคืนก็ผ่านก็คิดว่าคนขับเองน่ะอาจจะไม่แน่ใจว่า
ชินเส้นทางด้วยหนึ่งแล้วอาจจะเมาหรืออะไรด้วยหรือเปล่า

ไงหรือเปล่านะฮะ ส่วนมากพี่ก็ใช้เส้นทางตรงนี้นะ ใช้เส้นทางตรงนี้สัญจรไปมาเป็นประจำนะ ครับ แล้วไอ้โน้นไปไปก็มันติดนะรถติดไว้อะไร
หัวตะเข้นะ ออกเดินมาออกเป็นทางหลักอะ ครับ กลางคืนผมก็ขับเนี่ย สาเหตุเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเกิดจาก
เนี่ยถามคุณลุงเมื่อเช้าเลยคือตัวคุณลุงอาจจะชินกับเส้นทางนี้ผ่านไปผ่านมาบ่อยนะคะ
ขับมาแล้วยิ่งไม่มีไฟด้วยค่ะก็คงจะเสียหลักไปชนกับต่อหม้อ
จนรถมันเกิดระเบิดไฟลุกไหม้
ตอนนี้ทางสหกรณ์รถแท็กซี่มาดูรถแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ยืนยันค่ะว่าผู้ตายคือใคร
เดี๋ยวรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
คือคุณมองไม่รู้แม้กระทั่งสีแท็กซี่สีเดิมคือสีอะไร
มันไปหมดเลยเป็นซากแล้วอะค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับครอบครัวของโชเฟอร์ที่เสียชีวิตนะครับ